ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีม
เพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกัน
ก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พระกุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพระกุ้งพุ่งไป

เฮ้ย

รัฐนัน

พระกุ้งพุ่งไป ไป ไป
เลยพี่ ลุย ไป
เป็นสล็อกเลยไปคุณไป ไป แรงดีไหมพ่อ เป็นเรื่องดีไง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
กินให้ไวไปให้ถึงครับ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สวนหลวงสแควร์
ครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่แห่งย่านสามย่านครับ

ของภารกิจที่คุณจะต้องไปต่อเท่านั้น
และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับในวันนี้

การตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง

ไปด้วยความเร็วและรู้สึกว่าปลอดภัยทุกเส้นทางจริง
และทีมไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด

คุณจะต้องเจอกับบทลงโทษ
ที่อาจจะต้องทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้าน

ดินยังไม่ไหวจะให้เขา คานอีก พี่จะถีบ หลังผมอีกเหรอฮะ

ยิ่งนับวันเขายิ่งซาดิสนะเชฟเราอะโอ้คนคนนี้ เหรอโหดมาก เลยฮะครับผม
และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้

เร็วๆครับ ไป เต๋อเต๋อเต๋อ

เดี๋ยวฉันเอามาประเคนให้เอง นางสารว่ะ
คือถ้าให้เต๋อเดินไปเอาซองแต่ตอนนี้บอกเลยว่า

และร้านทั้ง สาม ร้านนะครับที่คุณจะต้องไปในวันนี้นั่นก็คือ

ร้านที่หนึ่ง วาบิชะ

เชฟอาร์ตก็คือว่ามันมีความชา มันมีความฉา

อะสองร้อยหนูลงไปสองร้อยเลย สองร้อย

สองพันแปด เอาสิเว้ย

ตอนนี้พูดตรงเรื่องโรงอาหารถูกผิดมากน้อย

สนใจว่าเต๋อมึงจะวิ่งกับกูได้ไหมเนี่ย

แต่ถ้าคุณเลือกผิด
คุณทั้งสองทีมสามารถที่จะโทรหาผม

มันยังมาบอกให้เราขึ้นรถเลยโอ้ตายแล้ว Go.

และร้านสุดท้ายร้านที่สามถึง สองพันแปดร้อย บาท

ได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง ห้าร้อยบาท

และในปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน
ปกตินี่แบบชอบกินอะไรเป็นพิเศษบ้าง?

เพราะว่าบ้านหนูอะเขาทำกับข้าวอร่อยไงแม่

ซึ่งตอนนี้นะเราเราต้องไปที่หนึ่งก่อนนั่นก็ ที่ไหน

มันอยู่ตรงนี้ให้ออกรถทำไม

ไปไปไป ไปจ้า อ๋อ โดนเขาหลอกนี่ไงเรา
แต่ไม่ต้องรีบก็ได้ อีตานั่นน่ะแค่ย่อยกในรถอะยังลำบากเลย ทำไม

ก็โง่พอกัน เขาเดิน อันแรกไม่ต้องใช้รถ
บ้าหรือเปล่าเนี่ย ร้านแรกอยู่ที่เนี่ยแล้วจะให้ขับขับรถวนทำไม

ไม่ได้พิการแค่เอ็นหลัง อักเสบ อ๋อไม่พิการ ไปเลย